คุณผู้ชมครับไหนก็ไหนพาไปดูหลายพื้นที่กันแล้วกัน
พรุ่งนี้สิบหกธันวาคมลอตเตอรี่ออกนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดการออกสลากของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับ
ไปดูที่ สพนบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาก่อนนะฮะ
ที่เนี่ยเขามีการล่ำลือกันว่ามีผีแม่ม่ายอารวาส นะฮะผีแม่ม่ายเนี่ย มาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไปนับสิบคนนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีพระสงฆ์มรณภาพนะครับอยู่รูปหนึ่งในหมู่บ้าน คนก็ยิ่งกลัวกันใหญ่
มรณภาพอยู่ที่ลานวัดวัดพงศรีพรม
ขนาดผีแม่ม่ายนี่โอ้โหมันมันร้ายมาก
ขนาดกับพระยังไม่เว้น พระ ยังโดนอะยังมาโดนเอาชีวิตไปอะนะครับ
เราก็ตรวจสอบหาความจริงให้แล้วนะครับว่าตกลงแล้วในพื้นที่นี้นะครับ
ซึ่งมีสองหมู่บ้านที่ชาวบ้านกำลังกลัวกันมากเรื่องผีแม่ม่ายเนี่ย
ตกลงแล้วคนที่ตายเนี่ยเป็นอะไรตายกันแน่นะครับแต่ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
สพนบุญมากที่นครราชศรีมานะครับไปตรวจสอบเหตุพระสงฆ์มรณภาพ
อยู่ที่ลานวัดพงศรีพรมตำบลหนองหัวแร็ดอำเภอหนองบุญมาก
ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณป่าหลังวัดนะครับ พระเนี่ยเขาเอาเต็นต์มากางนอน
เนี่ยก็มีพยงพยางปูออกมาด้วยนะครับ พระสงฆ์ที่มรณภาพนะครับ
คือพระวิชัยทรัพย์ล้อมอายุหกสิบสามปีนะครับไม่มีร่างไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ชาวบ้านก็เลยลือกันว่าผีแม่ม่ายแน่ๆนะครับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เจ้าอาวาสยืนยันว่าไม่ใช่ผีแม่ม่ายนะฮะพระรูปนี้ป่วยหลายโรคครับ
อายุหกสิบสามแล้วทั้งเบาหวานแล้วก็ความดันนะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนแข็งแรงตามที่ข่าวออกมานะครับ
เป็นโรคนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าไม่มีผีแม่ไม้ตนไหน เก่งขนาดมาฆ่าเอาชีวิตพระสงฆ์ได้แ
ท่านตื่นทุกวันตีสองตีสามนะตื่นมานั่งตรงนี้ทุกวันก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะท่านจะทำอย่างนี้มาตลอด
แต่รู้ว่าท่านเป็นโรคภัยแค่เจ็บหนักอยู่ ตามข่าวไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเป็นคนแข็งแรงอันนี้
ไม่ใช่ท่านขี้โลกมาตั้งนานแล้ว
ชาวบ้านนะครับบอกว่าที่พื้นที่เนี่ยเขาต้องเอาเสื้อสีแดงมาแขวนกันไว้แต่ว่าหลายคนเขาบอกว่าเขาก็พอทราบอยู่นะ
ว่าคนที่เสียชีวิตก็โรคภัยไข้เจ็บอะแต่ก็แขวนกันเพื่อความสบายใจนะครับฟังดูนะฮะ

ความกลัวเลยมันของมองไม่เห็นนะเราก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งมันก็เกิดความกลัวเหมือนกันนะเพราะว่าชีวิตใครใครก็รักเนาะว่ามันไม่แน่สิ่งลี้
สุดแล้วไม่ใช่ผีแม่ม่ายทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคประจำตัวนะฮะ
หลายคนก็มีโรคอยู่แล้วนะครับพระรูปนี้ท่านก็
อยู่หลายโรคทั้งความเบาหวานแล้วก็ความดัน